สวัสดีค่ะ แอนลังนาจิมดีนะคะ
สวัสดีแฟนๆไทยรัฐทุกคนนะคะ
วันนี้นะคะแอนก็มาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ
ว่าสุขภาพแอนแข็งแรงดีแล้วค่ะ
แล้วก็พร้อมที่จะรับงานทุกสิ่งอย่างนะคะ
เพราะปีหน้าเนี่ยจะมีอะไรดีๆเยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็แต่ที่สำคัญที่สุดคือสิ้นปีนี้ค่ะ
อาจจะมี เอ็ม วี มาให้ดูนะคะ
เก๋ๆนะคะ ต้องคอยติดตามนะคะ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะคะ
แล้วก็หนุ่มๆนะคะที่กำลังมาติดตามอะไรอย่างเงี้ย

สวัสดีครับ